คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะในตลาดสดเทศบาลตำบลกุมภาวาปีที่อุดรธานีนะคะ
ผู้หญิงเข้ามากันสองคน อยู่ดีดีมีคนนึงถอดกางเกง ครับ อ่า
นั่งยองแล้วปัสสาวะเลยค่ะเพื่อนอีกคนนึงก็เตือนว่ามีกล้องมีกล้องวงจรปิด
ยังหันมาดูกล้องเลยนะไปดูภาพเท่าที่ดูได้ค่ะ
ลาดเหลาแล้วก็เพื่อนคอยเฝ้าดูให้ก่อนว่ามีใครเดินผ่านมา ครับ
ไม่อะไรไม่น่ะเนี่ย เดินเข้าไปถอดกางเกงนั่งยอง เฮ้ย
โซนสามในตลาดสดเทศบาลตำบลกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ
อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะเพื่อนดูต้นทางให้ค่ะ
ว่าสามารถปัสสาวะได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านี่
แต่นี่เหมือนกับว่าพอเขาดูไปดูมาเขาหันขึ้นไป เขาเห็นกล้องแล้วเขาเลยหัวเราะ

แล้วคนที่นั่งปัสสาวะอยู่เขาถามไซส์เหมือนกล้องอยู่ไหน
แต่มันกำลังปัสสาวะอยู่ไงมันจะอยู่กลางคันไม่ได้ไงคะ
ไม่ได้ค่ะหยุดหยุดไม่ได้ค่ะ
เขาก็ต้องปัสสาวะจนเสร็จนะ

เห็นใจก็เห็นใจแต่คนก็วิจารณ์กันสองมุมไง
บางคนก็เข้าใจว่าเออเขาคงปวดมากแล้วหาห้องน้ำไม่ได้หรือเปล่า
คือเห็นใจตอนที่มันหยุดไม่ได้ มัน
มันเบรกกลางคันไม่ได้แล้วคุณเขมสอนมันไปแล้ว
ค่ะแต่อีกมุมนึงก็บอกว่ามีคนเขาให้ข้อมูลว่า
แถวนั้นอะอีกนิดเดียวก็ถึงห้องน้ำแล้ว

แล้วห้องน้ำก็สะอาดสะดวกด้วย

แล้วทำไมจะต้องมานั่งยองปัสสาวะอยู่ตรงนี้

ไม่แน่ใจเลยค่ะเราไปคุยกับเจ้าของแผงขายสินค้า
ที่ร้านเขาขายแบบทุกอย่างยี่สิบบาทนะเป็นคนโพสต์คลิปนี้นะคะ แล้วส่วนตัวคือไม่

คุณพี่เขาบอกว่าเมื่อต้นเดือนตุลาที่ผ่านมาเคยโพสต์คลิปไปแล้ว
ผู้หญิงไปนั่งปัสสาวะตรงนี้แหละเคยโพสต์ไปแล้วรอบนึง
ที่เคยมีข่าวว่าชอบมีคนแอบมา ขี่มาบางอะไรแถวเนี้ย ใช่
คุณพี่เขาบอกว่าตอนนั้นก็เป็นข่าว ก็นึกว่าเป็นข่าวไปแล้ว
แล้วสาวก็น่าจะอายก็น่าจะรู้ว่าตรงนั้นมีกล้องวงจรปิด
แต่กลายเป็นว่าอ้าว ที่เดิมเลยค่ะ จุดเดิมเลยค่ะ
ก็เลยต้องโพสต์ คลิปอีกรอบนึงค่ะพี่ล้างอะไรบ้าง
คุณพี่บอกว่ามันไม่รู้จะยังไงแล้วอะ ทำไมถึงต้องมาปัสสาวะตรงนี้
คือเขาก็ไม่ได้จะเอาเรื่องเอาราวอะไรนะคะ
ก็ที่ลงคลิปเอาไว้จะได้ให้เจ้าตัวเห็นว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ไปนั่งยองปัสสาวะกลางตลาดแบบนี้ได้ยังไง
ปัญหาคือมันมีกลิ่นเหม็นไปทั่วตลาด
แล้วห้องน้ำอยู่ใกล้ใกล้ค่ะคุณพี่มงคลยืนยันว่าแถวแถวนั้นมีห้องน้ำ ครับ

ทำแบบนี้อีกเลยทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเบื่อค่ะ
มันเบื่อตรงที่ก็ต้องไปล้างทำความสะอาดปัสสาวะคนอื่นไงคะ มันเป็นหน้าร้านเขาพอดีไม่ทำความสะอาดก็ไม่ได้มันก็ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ คลิปนี้แชร์ออกไปในโลกโซเชียลคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากคือในมุมที่บอกว่าเออสงสารเขาเขาอาจจะปวดมากจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าอ๋อใช่ฮะอืม
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนมันก็มี มุมนี้ก็มีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองว่า มันเป็นพฤติกรรมที่มักง่ายเกินไปหรือเปล่า ห้องน้ำมีเดินหาสิแล้วก็เป็น ผู้หญิงด้วยครับอืมครับ

ไม่รู้ว่าเออมีคนลงคนร้ายอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อยู่ดีไปถอดกางเกงไงที่สาธารณะ

ก็อาจจะต้องทำป้ายไปเลย
ใช่ไหม ทำลูกศรบอกไปแล้วห้องน้ำอยู่ตรงนั้น ค่ะ
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แล้วเห็นว่า
ตลาดเงียบมืดขอสักหน่อยดีกว่า